เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีการก่อตั้งอาเซียนนั้นก็เพิ่งสิ้นสุดลงไปนะคะ
นอกจากจะเป็นภาพสะท้อนถึงความสำคัญของอาเซียน
ในสายตาของประชาคมโลกแล้ว

โดยเฉพาะการฝึกแบบพหุภาคีของกองทัพเรืออาเซียนที่เกิดขึ้น
ก็ยังทำให้เห็นภาพความร่วมมือกัน

ต่อการรับมือภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นนอกชายฝั่งเมืองพัทยาเมื่อวานนี้
เรือรบจากชาติสมาชิกอาเซียนและมิตรประเทศ

เป็นส่วนหนึ่งในขบวนสวนสนามทางเรือนานาชาติ
เพื่อเฉลิมฉลองในวาระที่อาเซียน
ก่อตั้งครบรอบ ห้าสิบ ปี
นอกจากนี้กองทัพเรืออาเซียนยังมีภารกิจ
ฝึกผสมแบบพหุภาคีร่วมกัน
เพื่อรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้น
ในน่านน้ำของภูมิภาคในวันนี้ด้วย
กิจกรรมที่กองทัพเรือในอาเซียนได้ดำเนินการในครั้งนี้
ถือเป็นการแสดงออกให้ประชาคมโลกได้รู้ว่า
อาเซียนพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆในอนาคต It will benefit many.
ASEAN member states, but also shows to the other world that ASEAN will remain continue to be strong uh, in handling or mitigating the future challenges. ในงานนี้กองทัพเรือสหรัฐ
ได้ส่งเรือรบร่วมมหากรรมทางเรือนานาชาติ
ผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ดกองทัพเรือสหรัฐ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลหน้าน้ำ

ซึ่งเขาได้ย้ำว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะการฝึกผสมพหุภาคีของกองทัพเรืออาเซียน
ยังย้ำด้วยว่าความขัดแย้งและการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้
ยังเป็นเรื่องที่กองทัพเรือสาวรัฐกังวล
เพราะถือเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงในระดับภูมิภาค
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน